เพราะฉะนั้นผมจะพาคุณผู้ชมไปกินผัดไทย

ผัดไทยที่นี่ไม่ธรรมดาอร่อยมากเลย
อยู่ที่สุราธานีผัดไทยกุ้งสด

ลงใต้ไปเลยที่สุราธานีร้านผัดไทยอินดี้ซีฟู้ด
มีทั้งความอินดี้แล้วมีซีฟู้ดใส่ลงไปอีกด้วย

มีทุกอย่างที่เป็นอาหารทะเลแล้วนี่คือน้ำผัดไทยของเขา
ไม่ใช่น้ำชาเย็น ไม่ใช่โอเลี้ยง
ถูกต้องข้นคักขนาดนี้คุณเห็นไหม
เจ้าของร้านนะครับคุณกรพัฒน์คัชรัตน์นะครับ
เล่าว่าตนเองเดิมทีเป็นคนกรุงเทพ
แต่ภรรยาเป็นคนสุราช

ก็เลยย้ายมาอยู่ด้วยกันที่สุราชประมาณห้าปีแล้ว
ก็ลาออกมาช่วยครอบครัวช่วยภรรยาทำงานมาซะเลย
มีสูตรน้ำผัดไทยสูตรเด็ดของอำเภอท่าฉาง

โอ้โหเขาบอกว่าแค่น้ำผัดไทยของเขาก็สามารถ

นี่ผัดไทยท่าฉางเขามีไอ้นี่ไงสูตรพิเศษ
เพราะว่าเขาใช้กะทิผสมลงไป
เออทีนี้คุณกรพัฒน์เนี่ย
เขาก็มีไอเดียที่จะเปิดร้านผัดไทยขายมันซะเลย
ไทยของเขาต้องเป็นผัดไทยกุ้งแม่น้ำด้วย
เพราะว่าที่สุราชน้องใบตองเคยไป
ที่สุราชกุ้งแม่น้ำเป็นยังไงบ้าง
กุ้งแม่น้ำใหญ่มากกุ้งแม่น้ำสดมาก

คือที่นี่นอกจากหอยใหญ่แล้วเนี่ยกุ้งก็ใหญ่ค่ะ

อแดนธรรมะอีกด้วย
นี่น้ำผัดไทยของที่ร้านเป็นสูตรเฉพาะ
อย่างที่น้องใบตองบอกแล้วผมก็บอกคุณผู้ชมไป
เวลาผัดทำไงใส่เส้นลงไปก่อนเลย
คลุกเคล้ากับ น้ำ ให้มันฉ่ำแบบนี้ตัวน้ำซอส นี่ นี่ผัก ไป อืม
นี่มันน้ำผัดไทยหรือว่าน้ำสปาเกตตี้คุณ ชิสา เออมันออกสีแบบแดงๆ

แต่ว่าพอผัดไปสักพักคุณใส่นี่ลงไปด้วย

เสร็จปั๊บใส่ไข่ไก่ลงไปผัดต่อให้มันเข้ากันแบบนี้

จะไม่เหมือนกับผัดไทยทั่วไป
แล้วเสิร์ฟใส่จานแบบนี้คุณผู้ชมครับ

แล้วเขาบอกว่าสูตรพิเศษกุ้งของเขาเป็นยังไง
กุ้งที่ได้มาจากชาวประมงพื้นบ้านหามาจากรุ่มแม่น้ำตาปี
แม่น้ำตาปีก็มีกุ้งแม่น้ำที่อร่อย
แล้วก็เป็นกุ้งที่คุณภาพมากเลยนะครับ

เด้งเนื้อเด้งชิ้นไม่ใหญ่จนเกินไป
ใส่ลงไปก็ผัดแล้วก็ทำการทำให้มันร้อนแบบสะดุ้งไฟ

แล้วก็ทาราดด้วยซอสผัดไทยนี่แหละ
ตายตายตายตายตายตายตาย

เฮ้ยแพงแต่ว่าเขาขายที่นี่

หกสิบบาทเห็นไหมไม่ได้โม้

หกสิบ มีกั้งมีหอยแมลงภู่อีก
มีทุกอย่างรวมไปถึงผัดไทยปลาหมึกครับ

ก็เป็นไปตามฤดูการของเขานะครับ
คุณอยากไปกินคุณก็ลองไปกันดู
แล้วถ้าคุณอยากจะทำที่บ้านคุณทำได้ไหม
ทำได้ผมให้คุณผู้ชมออเดอร์สั่งไปเลย

เขาขายในราคากิโลกรัมละ๑๕๐บาท
นั่นคือเฉพาะน้ำนะ คุณซื้อไปกิโลกรัมหนึ่งคุณ ทำได้โอ้โห
ผัดกินได้ทั้งปี ครึ่งปีอ้าวจริง
กินทั้งหมู่บ้านอะ เออ
พี่เขากินแบบผักแกล้มแบบน่าอร่อยมาก

ได้อะไรนะ ได้แรงออก

อยากสั่งแล้วก็โทรไปตามหมายเลขที่ขึ้นให้ ค่ะ
ร้านนี้นะครับอยู่ตรงไหนตั้งอยู่ที่ศูนย์อาหาร
ศูนย์รวมอาหารอัพทูยูอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
คุณเดินไปเถอะเดี๋ยวคุณจะเจอล็อก เนี้ย จ้ะ ค่ะ

ร้านเขาขายช่วงเก้าโมงเช้าไปจนถึงหนึ่งทุ่ม

แล้วคุณผู้ชมลองสั่งดูกับตัวน้ำซอสผัดไทย บอกเลยนะ ไม่เหมือนที่อื่นจริงๆ แค่สีก็แตกต่างแล้ว อืม ค่ะ ถูก ต้อง อืม ดิฉันมีโอกาสไปสุราษฎร์ธานีมา ได้ไปลองทานคือผัดไทยสูตร ใช่ ๆ อืมอืม
มันจะแตกต่างกับผัดไทยที่อื่นเพราะว่าน้ำซอสเขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์อย่างที่บอกก็คือ
เขาจะมีการผสมกะทิลงไป
แล้วผัดไทยของเขาคุณดูเหมือนจะแฉะนะ
แต่มันไม่ได้แฉะนะมันชำ
เออ อย่าเรียกว่าแฉะไม่ชอบ
มันฉ่ำจ้า ใช่คือเส้นมันจะไม่เละแน่นอน
แต่มันจะเหนียวแล้วก็ฉ่ำไปด้วยซอสผัดไทยของเขา
แล้วคุณคิดดูถ้าทานกับกุ้งแม่น้ำตัวเท่านี้
กุ้งแบบเด้ง
ฝ่ามือ มันจะแบบดึงมีมันหัวกุ้งอย่างนี้

ลง สุราษฎร์ ไป ไปทาน กันที่สุราษฎร์ไง บินไปเลย สุราษฎร์ธานี
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งมาอุ๊ยผัดไทยน่าทานจัง